ข่าวแรกของเราในวันนี้มาติดตามประเด็นร้อนแรงของพระเอกหนุ่มหน้าใสเจมส์จิรายุนะคะ
ที่มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลืมมาว่าหนุ่มเจมส์เวียงแฟนคลับอีกแล้ว
ว่าก่อนหน้านี้นะคะมีพระเอกหนุ่มอักษรย่อจอจานไม่ยอมถ่ายรูปกับบรรดาแฟนคลับ
ซึ่งหนุ่มเจมส์จีก็ออกมาบอกเลยว่าไม่ใช่เขาแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยมีเวลาก็จะถ่ายรูปกับทุกคนแน่นอนค่ะ
เกิดเป็นประเด็นดราม่าเมื่อเกิดข่าวลือว่าพระเอกหนุ่มอักษรย่อจอจาน
แสดงพฤติกรรมที่ทำให้แฟนคลับต้องเสียความรู้สึก ด้วยการไม่ให้บรรดาแฟนคลับถ่ายรูปด้วย
ซึ่งหลายคนก็คาดเดาว่าเป็นเจมส์จิรายุ
ล่าสุดเจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่าพระเอกหนุ่มอักษรย่อจอจานไม่ใช่ตนแน่นอน เพราะช่วงนี้ไม่ได้ไปที่ไหน
ส่วนใหญ่ก็ทำแต่งานและอยู่ต่างประเทศ
พร้อมยืนยันว่าหากมีเวลาว่างและไม่รีบไปงานต่อ เจ้าตัวก็ยินดีจะร่วมถ่ายภาพกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
คงไม่น่าใช่หรอกครับใช่ครับเพราะว่าผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยครับก็มีแต่แบบว่าทำงานทำงานแล้วก็ไปไปที่ต่างประเทศด้วยครับก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ
ให้ถ่ายทุกคนครับทุกคนครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็ถ่ายทุกคนอยู่แล้วถ้าเกิดยิ่งยิ่งไปตามสถานที่ข้างนอกด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรหรือว่าเราไปแค่แบบไปทานข้าวทานอะไรก็ต้องก็ต้องให้ถ่ายอยู่แล้วครับ
หลงลืมบ้างไหมครับพี่เจมส์ว่าแบบแฟนคลับรออยู่หรือว่ามีคนมารอเราอยู่อะไรแบบนี้
ไม่ได้มีเลยนะครับถ้าเกิดเป็นข้างนอกก็รับรองว่าถ่ายทุกคนครับ
ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่หนุ่มเจมส์จิแน่นอน